ท่านผู้ชมครับวันนี้มีผู้ที่เขาถูกหลอกให้ซื้อดาวรถนะฮะแล้วก็สูญเงินกันไปเนี่ยรวมกันยี่สิบกว่าล้าน ไปกันห้าสิบกว่าคนนะครับ
ไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพื่อจะไปยื่นเรื่องต่อกองปราบราม
ห้าสิบกว่าคนนะครับบอกว่าถูกเต็นต์รถย่านรามคำแหงหลอกซื้อดาวรถนะ
แล้วก็เสียเงินไปเนี่ยรวมกันแล้วยี่สิบสามสิบล้านได้
เพื่อให้ทางกองปราบรามเนี่ยช่วยรับทำคดีนี้เพราะว่ามีผู้
เสียหายเป็นจำนวนมากนี่มีสามีของผู้เสียหายคนนึงนะ
ครับซื้อดาวรถแล้วไม่ได้รถนะ เอาบันไดมาปีนนี่หน้า
กองปราบเลย นะฮะ เป็นการแสดงออกบอกก่อนหน้านี้เคยไปปีนลานจอดรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแล้ว
แต่คดีมันยังไม่คืบหน้า ยังไม่มีใครช่วยเหลือเลย
ตอนนั้นตำรวจก็เจรจาเกลี้ยกล่อมลงมาได้นะฮะวันนี้ก็เลยเอาบันไดมาปีนโชว์สื่อก่อน
มาร้องกองปราบ ไม่รู้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ลักษณะแบบไหนยังไง
หรือถ้าเกิดไม่คืบหน้า จะมาปีนที่นี่หรือเปล่าวันนี้เขาบอกเขาขอปีนบันไดก่อน ผม ต้องการความยุติธรรมครับ
มีผู้เสียหายคนนึงนะครับ ชื่อคุณพึ่งนะบอกว่าเมื่อปลายปีหกสอง
ไปซื้อรถปาเจโร่นะครับราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทวางเงินดาวหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
เดี๋ยวต้องผ่อนชำระแปดสิบสี่งวดงวดละหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทนี่นะฮะ
ผ่อนไปยี่สิบงวดตอนนั้นเธอบอกเธอถูกให้ออกจากงานก็ด้วยสถานการณ์โควิด
ไม่มีเงินส่งค่างวดสามีก็ค้าขายเพียงลำพัง
ตัดสินใจโพสต์ขายดาวรถในกลุ่มเฟซบุ๊ก แล้วเต็นท์รถแถวรามคำแหงติดต่อมาขอซื้อนะฮะ
เมื่อสามเดือนก่อนนะครับตกลงจ่ายเงินดาวแสนสามหกหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนะครับ
แต่ทางเต็นต์บอกขอเวลาสามเดือนเดี๋ยวขายรถได้เนี่ยจะเปลี่ยนสัญญาให้
แต่หากยังขายไม่ได้จะเปลี่ยนสัญญานำรถเข้าเต็นท์
ระยะสามเดือนนี้เต็นต์จะไปจ่ายค่าผ่อนที่มีอยู่ให้เองนะ
ถ้าผิดสัญญาจะชดเชยให้สามเท่าก็เลยตกลง
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอก
บอกซื้อรถจากเต็นต์รถที่นครสวรรค์แต่เต็นต์ไม่โอนให้
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยยังไม่ยอมโอนให้
เธอก็เลยถามไปที่เต็นท์ ว่าเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ
เต็นต์บอกไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเดี๋ยวจัดการให้
แล้วก็นัดวันเปลี่ยนสัญญาแล้วก็เลื่อนมาสามครั้งอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น
เช็คไม่พร้อมบ้างอะไรบ้าง จนเลื่อนมาถึงสามสิบกันยายน
เป็นวันสุดท้ายที่ไม่สามารถติดต่อทางเต็นท์ได้อีกเลย
รถก็ไปอยู่ในมือคนอื่นแล้วเธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
จากเซลล์ที่เคยทำงานที่เต้นรถแห่งนั้นให้ช่วยตามรถคืนให้
แล้วพบว่ามีคนที่ตกเป็นเหยื่อแบบเธอเนี่ยอีกหลายสิบคน
เลยไปแจ้งความตำรวจในท้องที่ที่เธออยู่ก่อนที่สพเมืองสมุทรปราการ
แต่พนักงานสอบสวนตอนนั้นอันนี้เธออ้างนะ
บอกตำรวจไม่รับแจ้งความอ้างว่าเธอนั่นแหละผิด
ยักยอกรถจากไฟแนนซ์เนี่ยแล้วเอาไปขาย
เพราะว่ารถเนี่ยมันยังติดไฟแนนซ์อยู่แล้วเธอเอาไปปล่อยต่ออย่างนั้นเนี่ย
เธอนี่แหละผิดเธอบอกเอ้าแล้วตกลงกลายเป็นคนผิดได้ยังไง
เราผิดเรายอมรับผิดอยู่แล้วค่ะก็ต้องปล่อยให้เป็นขบวนการ
เพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่ตั้งใจเอาไปขายโดยภารการ
แต่ถือว่าเป็นภารการนั่นแหละถ้ามันในด้านกฎหมายเนาะ
แต่เราต้องการเปลี่ยนสัญญาเราไม่คิดว่าเขาจะมาหลอกเรา
มันก็เลยกลับกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็อย่างอย่างท่านพี่พี่ทนายนรงค์ค่ะที่เขาแจ้งไว้ว่า
ถ้าอยากขายรถให้ปิดสัญญากันนะวันนั้นเลย
ถ้าใครไม่มีเงินสดมาซื้อเราหรือเต็นต์ไม่มีเงินสดมาซื้อเรา
อย่าขายเด็ดขาดรับเงินวันนั้นแล้วก็ไปโอนวันนั้นเลยค่ะ

เธอบอกถ้าจะเป็นเรื่องของรถที่ติดไฟแนนซ์อยู่
เธอเอาไปปล่อยต่อกับอีกเต็นต์นึงเพื่อจะให้ขายต่อ
แล้วค่อยเปลี่ยนสัญญาตอนหลังเธอก็ยอมรับว่าผิดนั่นแหละ

อยากให้ทางกองปราบเนี่ยช่วยหน่อย
ท่านผู้ชมครับเราก็ไปที่เต็นต์รถ
แถวรามคำแหงที่ทางผู้เสียหายเขากล่าวอ้างนะฮะ
บอกว่าเออเต็นท์แห่งนี้นี่แหละนะครับแต่ไม่เจอใครนะครับ เต็นท์รถนะไม่มีรถมือสองเลยไม่เจอเลยนะครับ
แต่คันเดียวด้วย หน้าสำนักงานมีใบประกาศแจ้งยกเลิกสัญญาเช่าด้วยเนื่องจากมีลูกค้าร้องเรียนเข้ามา เกี่ยวกับ
การที่ถูกผู้เช่าเนี่ยมาหลอกขายมาหลอกซื้อดาวรถเอารถ
ไปแล้วก็หายไปเลยเจ้าของเต็นต์รถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ
แห่งนี้บอกว่าทำเต็นต์รถมานานสิบห้าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์
แบบนี้มาก่อนส่วนเต็นต์ฝั่งตรงข้ามที่เป็นข่าว เพิ่งมาทำ
กิจการไม่ถึงสองปี แล้วก็หายไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่แล้ว
ผู้ดูแลตลาดขายรถมือสองบอกว่าเพิ่งมารู้ว่าเต็นต์เนี่ยที่ถูก
กล่าวหาเนี่ยนะฮะ เริ่มโกงลูกค้าเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับเพราะ
ลูกค้ามาตามหารถจากเต็นต์แถวเนี้ยหลายคน เจ้าของเต็นท์แถวนี้บอกว่า
มาขอเช่าพื้นที่ประมาณสองปีนะครับสำหรับเต็นท์ที่เกิดเหตุนะนะ
โดยเช่าสองเต็นต์ค่าเช่าต่อเดือนก็หมื่นเจ็ดนะฮะ
สองเต็นต์ก็คือสามหมื่นสี่หลังจากมีลูกค้าโทรมาตามรถนะ
มาหารถคืนทางบริษัทที่ให้เช่าเต็นต์เขาก็เลยประกาศยกเลิกสัญญาไปเลย
เพราะถือว่าทำผิดกฎนะฮะคือไปธุรกิจช่อโกง
ลูกค้าที่เขามาติดต่อซื้อขายรถเดี๋ยวเขาจะเสียหายไปด้วย
ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายเนี่ยรวมแล้วนะฮะ
ตอนนี้เจ็ดสิบลายได้แล้วนะครับเชื่อว่าการหลอกซื้อดาวรถแบบนี้
ต้องเป็นขบวนการเพราะผู้เสียหายเนี่ยมีเยอะเหลือเกิน
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความหลายพื้นที่ด้วยแต่คดีไม่คืบหน้า
มีเพียงสองโรงพักที่ออกหมายจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว
วันนี้ก็เลยพาผู้เสียหายทั้งหมดมาที่ตำรวจสอบสวนกลาง
เพื่อขอให้กองปราบเนี่ยรับเป็นคดี จะได้รวมศูนย์อยู่ที่นี่
นะข้อหาของคนที่ทำผิดนะครับก็คือเรื่องการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ช่อกงประชาชน
แต่ทนายรณรงค์ก็ฝากเตือนว่าหากใครมีรถอยู่
อยากจะขายรถต่อ แต่รถยังติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ย
คือระวังให้ดีเอาให้เคลียร์ เอาให้ขาดเลยว่ามีคนมาซื้อต่อเรา ค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนสัญญากับไฟแนนซ์เขาใหม่ไปเลย คันลาคาซังอยู่
กลายเป็นว่าเราเนี่ยเอารถจากไฟแนนซ์ที่ยังไม่เสร็จสิ้นยัง
ยังมีสัญญาอยู่เนี่ยไปปล่อยต่อโดยภารการจะยุ่งเข้าไปอีก